อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมค่ะเป็นเหตุอุกอาจเกิดขึ้นที่จังหวัดสตูนค่ะ
หนุ่มบุกไปยิงญาติวัยสามสิบเอ็ดปีหกนัดจนเสียชีวิตค่ะ
ที่เขาบอกว่าเขาไม่พอใจ
เพราะว่าญาติคนนี้ไปก่อเหตุกระทำอนาจารย์น้องสาวเขา

เขาทำมากี่ครั้ง
ทำมาหลายครั้งไหม
ตำรวจสภ.ควนโดนจังหวัดสตูลคุมตัวนายภูมิรินทร์
อายุสิบแปดปีนายอับดลเลาะสวยงามอายุสามสิบหกปี
และนายอับดุลลาสตีฟสาริปาอายุสามสิบสองปี
ทำบันทึกการจับกลุ่มก่อนส่งตัวดำเนินคดีต่อสาร
หลังนายภูมารินและนายอับดุลเลาะใช้อาวุธปืนจุดสามแปดสองกระบอก
หน่ำยิงหกนัดใส่นายยงยุทธ์อายุสามสิบเอ็ดปี
เสียชีวิตทันทีริมถนนสายฉลุงบ้านท่างอ
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลควนสตออำเภอควนโดนจังหวัดสตูล

เหตุเพราะไม่พอใจที่นายยงยุทธ์
ก่อนลวนลามกระทำอนาจารย์
ขณะที่นายอับดุลลาติฟสาริปาอายุสามสิบสองปี

ซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องของนายยงยุทธผู้ตาย
แม้จะไม่ได้เป็นมือยิงแต่ก็รู้สึกคับแค้นใจ
น้องสาวต้องถูกกระทำอนาจารย์
จึงไปบอกน้องเขยมือยิงทั้งสองคนก่อนพากันไปก่อเหตุ
แล้วตัดสินใจเข้ามอบตัวพร้อมอาวุธปืนเมื่อคืนที่ผ่านมา
ทีมข่าวตรวจสอบบ้านหลังเกิดเหตุพบว่าทางเดินที่จอดรถด้านข้างตัวบ้าน
เป็นเส้นทางที่นายยงยุทธ์เดินย่องเบาเข้าบ้าน
อาศัยช่วงที่ไม่มีคนอยู่ประกอบกับประตูข้างบ้านที่ชำรุด
ปิดล็อกไม่ได้ทำทีเดินขึ้นไปชั้นสองของบ้าน
ซึ่งเป็นห้องนอนของหญิงสาวผู้เสียหายก่อนกระทำอนาจารย์
กระทั่งน้องสาววัยสิบแปดปีของหญิงสาวที่ถูกลวนลาม
ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากพี่สาว
จึงเรียกญาติให้ช่วยจนนายยงยุทธวิ่งหลบหนีไป
ยืนยันว่าก่อนหน้านี้นายยงยุทธมีพฤติกรรมคอยส่องมองดูพี่สาวเธอมานานแล้ว
ซ้ำยังเคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วเมื่อปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
เรื่องที่เกิดขึ้นทำให้พี่สาวเธอยังอยู่ในอาการหวาดระแวง

ผู้เป็นพ่อยืนยันว่าอยู่ในเหตุการณ์ขณะที่ลูกถูกยิงต่อหน้าต่อตาจากน้ำมือของมือยิงทั้งสองคน
แม้ว่าพยายามจะห้ามปรามและขอให้จบกันที่กฎหมาย

รับลูกชายผิดที่ไปก่อเหตุกับหญิงสาว
แต่การพากันออกมายิงอุกอาจมองว่ามันเกินกว่าเหตุ
แต่วันที่เกิดเหตุก่อนเขาจะมาถูกยิงตรงนี้เขาวิ่งไปบ้านผมเขาบอกเขารุนสกรรม ผมได้ถามคำว่าแล้วเมื่อคืนได้ข่าวผมได้ข่าวนะคุยกับลูกก็ได้ข่าวมึงปีนบ้านเขาไม่ใช่เหรอเมื่อคืนนี้ แล้วมึงทำทำไม มีปัญหา
เขาบอกไอ้คนที่ต่อยเขานะอดีตเคยขึ้นไปคว้าภรรยาเขาถึงห้อง เขาเคยมาบอกเราแต่เราก็เฉยถือว่าญาติกันใช่ไหมคิดว่าเออเด็กอาจจะหึงหวงไอ้เห็นไหมเด็กวัยรุ่น อาจจะเข้าใจผิดกัน
หญิงอุกอาจเผาขนมันเกินกว่าเหตุแล้ว
ไอ้นี่เจตนาและไตรตรองไว้ก่อน

เมืองต้นทั้งสามคนถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน